ข่าวนี้บอกเลยว่าแหมหัวใจเนี่ยดูกระชุ่มกระชวยขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
สำหรับพ่อม่ายทรงเสน่ห์อีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงเรา

ก็บอกเลยว่าเป็นพ่อม่ายได้ไม่นานเท่าไหร่
แต่ว่าหัวใจตอนนี้เหมือนจะอินเลิฟใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว

เธอเคยฝากผลงานการแสดงไว้ในซีรีส์นางงามสุดแซ่บมาแล้ว
แล้วเขาคาดกันว่าคู่นี้เนี่ยเริ่ม in love
เพราะว่าทั้งคู่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันในรายการของฝ่ายชายนั่นเอง
แถมครอบครัวของสองคนนี้เขายังสนิทสนมกันเป็นอย่างดีด้วย
ทำให้มีโอกาสที่จะเริ่มศึกษาดูใจกันมากขึ้น
ล่าสุดเลยมีโอกาสได้เจอหงหยกตัวเป็นๆนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลย
สอบถามเธอหน่อยว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มปลื้มตอนนี้เป็นยังไง

ด้วยหงเนี่ยสนิทกับคุณลุงชวนกับคุณแม่พี่ปลื้มอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ท่านก็ให้ความเอ็นดูแล้วก็เราก็ให้ความเคารพท่าน
แล้วก็พี่ปลื้มเป็นสุภาพบุรุษมากก็เลยท่านเขาก็เรียกว่าแบบ
พาเราไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยได้รู้จักพี่ปลื้มจริงตอนงานบวชพี่ปลื้ม
ใช่ก็คือเข้าไปตรงนั้นเขากับเราก็แบบตกใจเหมือนกันแบบว่าเรามาได้ยังไง
คือคุณลุงของเราเนี่ยสนิทกับคุณลุงชวนก็เลยแบบทำให้เราแบบมาเจอกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ใช่ไหมโตกันแล้วเราก็ให้เวลาค่อยพาไปอะไรอย่างนี้

เรียกว่าอยากให้อยากให้คนสองคนเนี่ยค่อยดูกันไปก่อนนะคะใช่ก็
ถามว่า happy ไหมก็ happy ดีไม่นะก็ไม่เกรงนะมันก็เป็นอะไรที่แบบธรรมชาติ ดูดูกันไปก่อน ค่ะไม่ต้องรีบ ร้อนอะไรนะคะให้เวลาเป็นเครื่องแบบว่าทดสอบแล้วกันเนาะเรื่องของความรัก อย่ารีบนะจ๊ะ อื ม เออ แต่ก็ตอบไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่